วันนี้เราจะมาคุยกันกับคุณทศพรโสพลเสถียรสุขนะครับ
ท่านเป็นผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ
ในการชำระสินค้าในการใช้บริการต่างนะครับของธนาคารกรุงเทพ
เพราะว่าเป็นธนาคารแห่งแรกที่มีความพร้อมในการให้บริการกับเรื่องนี้

บางคนเริ่มได้ใช้บ้างแล้วมันคืออะไรครับ
แต่ว่าจริงแล้วถ้าเราเข้าไปสู่ในต่างประเทศ
ว่าจะเป็นประเทศจีนหรือว่าจะเป็นอินเดีย

คนทั่วไปเนี่ยออกไปตลาดสดไม่ว่าจะไปข้างนอกไหนเนี่ย

พกแต่มือถือนี่แหละนะครับ
ล่าสุดเนี่ยเราเราเห็นกันเนี่ยบางที่เนี่ยนะครับ
ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะครับเขาก็สามารถแบบครับ

เสร็จปุ๊บเนี่ยของก็ไปส่งถึงที่บ้านได้เลย
นี่คือในต่างประเทศนะครับคือมันล้ำสมัยแบบนั้นแล้ว
กรุงเทพ อ่าของเราในธนาคารกรุงเทพเนี่ยล่าสุดเนี่ยเราก็พัฒนาเข้าไปในระบบ mobile banking นะครับเรา ครับ

เราไม่ต้องไปอัพไม่ต้องไปอัพแอปพลิเคชันนู่นนี่นั่น
แค่อัปเดตเวอร์ชั่นใหม่

ผมก็โชว์อันเนี้ย ครับ นะครับแล้วก็
ที่จะต้องมาจ่ายมาจ่ายชำระได้นะไม่ใช่นะ

ใช่ มันเชื่อมต่อจากระบบพร้อมเพย์ที่เราทำกันมา

หลาย ๆ คนตอนที่ ทำพร้อมเพย์เนี่ยไม่ค่อยสบายใจ อ๋อ

เพราะว่าเวลาที่จะให้เพื่อนโอนเงินมาเนี่ยบอกว่า
ขอเบอร์มือถือขอเบอร์ไอเลขที่บัตรประจำตัอ่า

มันก็แบบจะให้ดีหรือเปล่ามันปลอดภัยไหมอย่างนี้

ไม่มีใครรู้ว่าเลขที่บัตรประชาชนคุณเบอร์อะไร

ไม่มีใครรู้ว่าเบอร์เบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณเบอร์อะไร

แล้วเนี่ยมันก็จะดีอย่างนะครับ
แล้วก็อย่างนี้สมมุติว่าเราจะแคปหน้าจอไว้

แล้วก็จะสามารถจ่ายโอนชำระกันได้ปกติ

แล้วก็จะขึ้นเลยว่าเบอร์บัญชีที่จะให้เรา

ปรากฏอยู่ในคนที่เป็นผู้รับเงิน

ชื่อคนที่เราอยากจะโอนให้ถูกต้องหรือเปล่า

แต่ไม่มีเลขที่เบอร์โทรศัพท์
ไม่มี เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนอีก เลย อ๋ อ

ซึ่งเงินก็จะอเลิศเข้ามือถืออีกคนนึงที่ได้รับโอน
ถูกต้องก็คือคุณก๊อฟเนี่ยบอกว่าพอโอนเสร็จปุ๊บ
คุณก๊อฟบอกอ๋อมีคนโอนให้แล้ว
มาจากชื่อนี้ จบเราก็สบายใจ

เอากลับมาอยากจะให้มาดู วิธีการอืม
เราก็ทำสไลด์มาเผื่อให้คร่าวๆนะครับ
ได้รู้ว่าจะทำยังไงเวลาที่จะเป็นผู้ซื้อของ

เริ่มจากปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มเข้าไปที่

พอสแกนเสร็จปั๊บเนี่ยก็ใส่รหัส

เขาใส่จำนวนเงินให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นพอกดจะโอนปุ๊บเนี่ยมันจะให้เช็คชื่อก่อนเห็นไหมฮะครับ
เราไปคลิกอีกข้างหนึ่งที่เป็นสีสีสี่เหลี่ยมแดงๆ ปั๊บนั่นแหละครับ ก็จะกำหนดว่าให้เราใส่รหัส ครับ
แล้วก็จะบอกว่าเราจะใส่ลิงก์กับบัญชีอะไร
เราจะใส่จำนวนเงินด้วยไหมไม่ใส่ก็ได้

เราจะให้ลิงก์กับแต่วันต้องลิงก์กับบัญชีพร้อมเพย์นะครับ

ก็ขอสไลด์ถัดไปแล้วกันนะครับ ว่า ครับ
การใช้ คิว อาร์ Code เนี่ยก็ดีก็คือว่า หนึ่ง เราขายของเนี่ยผู้ขายของขายได้ตลอด
ไม่ยุ่งยากเวลาเราไปทำการค้าเนี่ยบางทีเราต้องคอยเตรียมเงินเผื่อไว้กับตัวเอง
เพื่อเวลาทอนเงินต้องแลกแบงค์ย่งแบงค์ย่อยตอนเช้า อย่างนี้ไม่ต้อง
กี่บาทก็จ่ายด้วยจำนวนเงิน ใช่ เศษสตางค์ก็โอนได้เลย
ห้าสิบ ตังค์ก็โอนด้วยเศษ ห้าสิบ ตังค์ได้นะครับ
ปลอดภัยไม่ต้องถือเงินอยู่ในร้านค้าเยอะๆนะครับ
ถ้าเรารับชำระนะครับแล้วก็เราก็รู้ทันทีต่อไปคือ
รู้ทันทีรู้ เอส เอ็ม เอส alert อย่างที่เราคุยกันแล้วครับแล้วสุดท้ายก็สามารถเช็คยอดเงินผ่าน mobile banking เราได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นความง่ายของเอ่อยุคใหม่ก็คือ คิว อาร์ อ่า

ไม่ต้องกังวลว่าใครจะเอาข้อมูลคุณไปเงินคุณไม่หายแน่นอนก็อยู่ในบัญชีคุณแน่นอน
ใช่ สุดท้ายเขาฝากหน่อยนะฮะครับ
ครับก็ไปลงทุนในหุ้นอินเดีย
ซึ่งเป็นตัวประเทศที่กำลังค่อนข้างจะเติบโตอย่างได้ดีที เดียว นะครับใช่ ครับ
เข้าไปสอบถามได้เลยทั้งเรื่อง คิว อาร์ Code ทั้งเรื่องของการลงทุนแบบที่บอกไป นะฮะวันนี้ครบถ้วนสำหรับเช้าวันศุกร์แบบนี้ ครับ
เรื่องดีมาฝากกับครอบครัวบัวหลวงอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ
ขอบคุณคุณทศพรโสพลเสถียรสุขนะครับ
ท่านเป็นผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ
ที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะครับ